เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นคุณตาไปแล้ว
คุณตาม่ำไงหม่ำจกมกค่ะตอนนี้แข็งแรงมากแล้วที่สำคัญ
นี่กระแสหนังขุนบรรลือโอ้โหมาแรงเลยนะช่วงนี้นะ
แต่ใช่ว่าพี่หม่ำเขาจะหยุดสต๊อปแค่โปรเจกต์แค่นี้เท่านั้นนะคะ
ปีหน้าค่ะเตรียมลุยต่ออีกถึงสองเรื่องรวดเลย
ส่วนช่วงปีใหม่หยุดยาวแบบนี้พี่หม่ำเขาแพลนไปไหนรู้ไหมคุณ
ไปไหน พาเมียสุดที่รักต้องใช้คำนี้เมียสุดที่รักพี่มด
แล้วก็ครอบครัวไปช้อปปิ้งที่ฮ่องกง
ไม่รู้ว่าขนเงินไปให้พี่มดซื้อกระเป๋าอีกหรือเปล่า

ปีใหม่กับผ้าขอบผ้าคั่วไปเที่ยวครับ

โอ้โห แหมงานรุ่งจริงเลยนะ คะ โอ้โฮ จ้ะ

แม้ว่าจะไม่ได้กำกับแต่ก็เป็นผู้ดูแลเรื่องของการผลิตขึ้นมา
แต่ว่าปีใหม่นี้แหมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย

แต่ว่าคนที่จะตอบเรื่องนี้ได้เนี่ยคงไม่ใช่ใคร

โอ้ ยน่า รัก คือเขาเนี่ยคู่กันในชีวิตจริงไม่ได้
สำหรับภาพยนตร์เรื่องขุนบรรลือ
ซึ่งพี่หม่ำบอกว่าที่มาของการเล่นหนังขุนบรรลือ
เพราะว่าพี่มดอยากจะแลกกับกระเป๋าหรูที่คุณบอก

คือกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วล่ะคุณ
อาจจะแพงกว่าค่าตัว ถูกค่ะแล้วอีกหนึ่งมุกที่พี่หม่ำเนี่ย
ชอบโดนแซวว่าซุกเมียน้อยไว้ที่เชียงรายจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องถามนะคะ
แล้วหลานรักลูกเอ็มเหอขนาดไหนรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ขออัปเดตจากพี่มดกันนิดนึง

เทิงตลกหนีเมียไม่กลับบ้านมาข้อนปี

บุกเชียงรายนี่มันจริงป่ะค่ะ

ปีมาแล้วเนาะ ก็มีจริง มีจริงมีมี แต่ผ่านไป ผ่านมาแล้วไอ้ไอ้ปางตายนะผ่านมาแล้วว่าเป็นยังแล้วผ่านมาแล้วสบายแล้วตอนนี้
กระเป๋าล่ะคะที่เอ่ยให้ซื้อแบบ

แต่ก่อนเราก็บอกว่าบ่เอาบ่ให้ด้วยกัน

ตอนนั้นตั้งแต่มีหลานไม่อยากได้แล้ว

รบกวนถามเรื่อง

ก็คือผัวเมียคือว่าแหละเนอะ

แต่ก็เอาใจซอยทั้งสองคนนั่นแหละ
เดี๋ยวการเวลาเนี่ยอาจจะเฮ็ดให้ทุกอย่างดีขึ้น

เพราะว่าตั้งแต่กับเมียเฮ่าลูกเฮ่ายังมีอยู่เดี๋ยวก็กลับมา
อันนี้ก็เป็นคำสัมภาษณ์จากเพื่อน ของพี่มาลา ต้องแปลไหมคะ
คือเขาก็บอกว่าคงต้องใช้เวลาแหละ
ของแบบนี้นะคะเรื่องของลูกของภรรยาเนี่ยยังไงก็คงไปไหนกันไม่รอดหรอก
สุดท้ายเดี๋ยวให้ เวลาเยียวยาทุกอย่าง นะคะก็ เป็นกำลังใจให้กำลังใจให้ด้วยเช่นเดียวกัน ประมาณ นี้ ใช่แล้วค่ะ